ก็มาถึงช่วงวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะครับเป็นวินาทีที่จะตัดสินโชคชะตาและอนาคตของครอบครัวของพ่อเวทจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเฉลยที่อยู่ในมือของผมนี่ครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เดี๋ยวก่อนไอ้เจ้าบีมเจ้าบีมนั่งแบบว่า

เอามาลุ้นไปพร้อมกันครับคุณผู้ชมครับ
มาเอาใจช่วยครอบครัวของพ่อเวทกันนะครับ
เพราะว่าครอบครัวของพ่อยังลำบากจริง
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ช่วงช่วงมีชื่อไทยว่าอะไร

น้องบีมเลือกตอบตัวเลือกที่สามเทวัน
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกโลกล้วน

ช่วงนี้นะครับเป็นชื่อของแพนด้ายักษ์เพศผู้นะครับที่สาธารณรัฐประชาชนจีน
ให้ประเทศไทยยืมจัดแสดงที่สวนสัตว์เชียงใหม่ในฐานะทูตสันธวไมตรีไทยจีน
มีชื่อไทยว่าเทวัน และมีชื่อล้านนาว่าคำอ้าย
เพราะฉะนั้นครอบครัวของพ่อเวทนะครับตอบถูกหนึ่งข้อนะครับ
ตอนนี้ได้รับทุนอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง ร้อยลูกปัดครับ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือให้ร้อยลูกปัด เส้นละสิบห้าเมตร
จำนวนหกเส้นภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ ได้ครับ
อะไรปะ

ครอบครัวของพ่อเวททำได้สองข้อแล้วได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

ผมจะเลือกเฉลยเรื่องต่อไปจากเรื่องวอเรย์บอลครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
นักวอเรย์บอลหญิงคนใดไม่ใช่ผู้เล่นในตำแหน่งบอลเร็ว
ค่ะ น้องพรเลือกตัวเลือกที่สี่ จรัสพรบรรดาศักดิ์ซึ่งเป็นคำตอบที่

ผู้ที่ไม่ได้เล่นในตำแหน่งบอลเร็วนั้นก็คือ
พรพันธ์เกิดปลาด พรพันธ์เกิดปลาดนะครับไม่ใช่ผู้เล่นในตำแหน่งบอลเร็ว
อย่าเสียใจและอย่าใจเสียนะ
เพราะว่ามันพลาดกันได้ไม่เป็นไร

และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับ

คือ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่บ้าน
คือพระพุทธรูปปาง

พ่อเวทเลือกตัวเลือกที่หนึ่ง

พระพุทธรูปองค์ใหญ่

แต่เป็นปางโปรดพุทธมารดา

ว่าครอบครัวพ่อเวทจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

หนึ่งหมื่นบาท

ตั้งใจว่าจะนำไปต่อลมหายใจด้านไหนได้บ้างก่อนครับ
ไปซ่อมแซมให้มีที่อยู่ให้ที่อยู่อาศัยนะครับ
เพราะว่าเรื่องบ้านเป็นปัจจัยสำคัญจริงนะครับ

แต่ผมเชื่อนะว่าพ่อเป็นผู้นำที่จะพาครอบครัวไปได้นะพ่อ
แล้วแม่ก็เหมือนกันแม่จ๋าจริงแล้วต้องสู้ต่อเนอะ
ผมบอกแล้วว่าในวันที่ชีวิตเนี่ยนะครับต้องเจอกับวิกฤต
มัวแต่นั่งท้อแท้หรือหมดกำลังใจเนี่ยนะครับ
สิ้นหวังเราก็คงจะหมดกำลังกายกำลังใจ
แต่ครอบครัวนี้ครับลุกขึ้นสู้และเขาก็สู้กันจริงด้วย
เหมือนกับที่เขาพยายามที่มาจับอาชีพที่เขาทำอยู่
ที่เห็นกันอยู่นี่นะครับครอบครัวของ แม่ไอซ์แล้วก็พ่อเวทนี่
นี่ก็คือที่รอดจากไฟไหม้เพราะว่าได้เอาไปฝากไว้บ้านญาติบ้าง
บางส่วนนะครับแม่เริ่มลุกขึ้นมาใหม่
เด็กน้อยก็ช่วยกันนี่คืองานฝีมือที่เริ่มนับหนึ่งกันใหม่นะครับ
นับหนึ่งใหม่แล้วก็มานับสองต่อที่รายการของเราในวันนี้
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับผมฝากครอบครัวของพ่อเวทเอาไว้ด้วยนะครับ
จริงแล้วถ้าเผื่อว่าใครที่สนใจนะแม่จ๋า

ว่าใครที่สนใจงานฝีมือนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าถักทอนี้ก็ดีนะครับ
สั่งมาที่เพจเกมต่อชีวิตของเราเดี๋ยวเราจะเป็นสื่อกลางประสานให้
ผมก็ได้แต่อวยชัยให้พรนะครับ
หลังจากออกรายการไปแล้วคุณผู้ชมจ๋าผมฝากครอบครัวของพ่อเวทไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ให้ท่านรับไว้พิจารณาด้วยเพราะผมเชื่อครับว่า
ทานน้ำใจจากคนไทยไม่แห้งเหือดหายแน่นอนครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าขอบ
คุณทุกชีวิตมากครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ Facebook เกมต่อชีวิตพบกับผมและโจทย์สี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาททุกวัน
วันอาทิตย์ เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเกมต่อชีวิตวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ

สนไม่หยุดเลยอะลูก
สู้ไหม สู้ สู้ไหม
สู้